แต่คลิปนี้น่าจะบอกอะไรได้บางอย่าง

หนูน้อยอายุสองขวบเขาบอกพ่อว่า
พ่อพี่แกล้งหนูพี่แกล้งหนู
แต่พอหันไปไม่มีใครสักคนเดียว

คือไม่มีใครเห็นว่าเด็กเล่นอยู่กับใคร

แน่นิ่งเป็นลมหมดสติไป
ต้องปั๊มหัวใจกลับมาไปดูคลิปนี้หน่อยครับ

เหมือนกับว่าผีไปแกล้งน้อง

คือน้องเหมือนกับอยู่กับพี่คนนึง

พ่อเดินหันหลังให้แล้วแบบยกมือไหว้

เหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกผมด้วย

คือเด็กคนนี้เขานอนหงายหมดสติทันที

กู้ภัยก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเด็ก
ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามเรียก

พ่อยกมือไหว้หันหน้าเข้าบ้าน

เพื่อนบ้านบอกว่าไปเอาทูบมา

พนมมือเหมือนไหว้กลางแจ้งแบบนี้
นี่คือพ่อเด็กนะฮะ

พอจุดทูบปุ๊บไปยืนกลางแจ้งปุ๊บ

ไปส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา นะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สามร้อยยี่สิบสองทับสาม
เจ็ดเจ็ดหมู่แปด ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เพื่อน
บ้านเขาเห็นเหตุการณ์ก็คือนางบุญชูเนี่ยอายุเจ็ดสิบสามแล้วเขา
เชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผีเนี่ยแกล้งเด็กจนเด็กหมด
สติ นางบุญชูคนนี้นะเป็นคนที่เห็นเด็กนะวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
คนเดียวนะฮะยืนยันว่าเด็กเล่นคนเดียวสักพักหนึ่งเด็ก
ร้องบอกว่ามีคนแกล้งตอนนั้นพ่อเด็กอยู่หลังบ้าน แล้วก็ ค่ะ
ประโยคสุดท้ายคือพี่แกล้งหนูและเด็กก็หมดสติไปเลย
พี่แกล้งหนูนะเขาก็เลยช็อกไปเลย ไม่มี พี่นี่หมายถึงหมายถึงใคร
ใครแล้วเขาเห็น เออเขาเห็นผีบอกพ่อพี่แกล้งหนูพี่แกล้งหนูไม่
มีคนหรอกเขาบอกอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เลยช็อกไปเลยพ่อเขาก็ตกใจเขาเอา
เดินอะไรบ้าง เด็กเนี่ยไม่ได้ป่วยได้อะไรเลยนะ โอ้อันนี้จริงเท็จอย่างไรก็ไม่มี
อะไรพิสูจน์ได้นะฮะนะครับนางบุญชูก็บอกว่าเท่าที่เห็นเด็ก
ก็ดูร่างกายปกติดีแข็งแรงดีนะ ตนก็ตกใจเหมือนกันกับ
สิ่งที่เห็นครอบครัวนี้เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านนี้ได้สองเดือนเอง
คุณผู้ชมเพิ่งย้ายมาเป็นบ้านเก่านะย้ายมาสองเดือนล่าสุด
เด็กเนี่ยอาการดีขึ้นและอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้
ชิดแต่เรื่องวิญญาณเรื่องผีอะไรก็ไม่ทราบว่าหลังจากนี้
ทางครอบครัวจะมีการทำบุญบ้านไหมจะเชิญพระมาปัดเป่าสวด
มนต์ไล่อะไรต่างหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกันอันนี้
เป็นความเชื่อสู่บุคคลด้วย ส่วนอาการของน้องก็เดี๋ยว
คงจะต้องดูความเห็นจากแพทย์หลังจากวินิจฉัยออกมาอีกทีนะคะ
ว่าน้องเนี่ยมีความไม่สบายเรื่องอะไรหรือเปล่านะคะ